ค่ะมาดูเหตุการณ์กลับมากรุงเทพค่ะคุณผู้ชม
ฉันไม่แน่ใจว่าเหล็กไหลมีจริงหรือเปล่าแต่เหล็กพุ่งมีจริง
เพราะสองเหตุการณ์แล้วที่คอนเฟิร์มนะคะเมื่อวานนี้เราอ่านข่าววันอาทิตย์ไป
เหล็กพุ่งไปกระทบกับกระจกหน้ารถของรถเบนท์
คราวนี้มาอีกแล้วค่ะบางพลีสุขสวัสดิ์ด่วนเลยคุณ
เหล็กมันพุ่งเข้ามาแบบนี้ไม่ได้รับเชิญนะคะ
เจ้าของภาพเนี่ยมาโพสต์ไว้เป็นภรรยาของคนขับนะคะ
เอามาโพสต์ไว้ตามหาเหล็กของใครช่วยมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
แล้วก็มาเก็บไปทีนะคะเนี่ยภรรยาของผู้ประสบเหตุค่ะ
เป็นคนโพสต์ภาพนี้พร้อมกับเขียนข้อความเล่าว่า
เหตุการณ์มันเกิดช่วงเช้าของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่สามีขับรถอยู่บนด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
จู่ก็มีแท่งเหล็กกระเด็นมาจากไหนมิทราบได้
พุ่งตรงมาทะลุกระจกในรถแบบงงแบบนี้นะคะ
แล้วรถเนี่ยไม่ได้ติดกล้องหน้ารถด้วย
ก็นำเอาเรื่องราวมาโพสต์ไว้ทั้งในเฟซบุ๊ค

เผื่อว่าใครมีกล้องหน้ารถที่จับภาพได้
ใครเป็นเพื่อนร่วมทางกับสามีของเธอนะคะ
ระหว่างช่วงเช้าของวันที่สามตุลาคม
สักประมาณเจ็ดโมงสี่สิบนาที
ก็เอาคลิปไปบอกเธอได้
จุดเกิดเหตุเนี่ยระหว่างขึ้นทางด่วนบางแก้ว
ก่อนทางลงเทพารักษ์นะคะ
ตามหาว่าใครเป็นเจ้าของท่อนเหล็กนี้
นี่คือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย

ทำไมเหล็กมันออกมาได้แบบว่าเกลือนขนาดนี้นะ
ใช่วันอาทิตย์ที่เราสามคนอ่านข่าว เมื่อวานเมื่อวาน

เข้าไปตรงเบาะที่นั่งรถเบนท์
ใช่ค่ะแล้วนี่อีกแล้วด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์